ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้มันแปลกมากถึงมากที่สุด

ฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ไม่น่าจะเคยเห็นเหมือนกัน

ถ้าใครให้แปลกกว่านี้มาเลยเดี๋ยวให้คุณทัศนัยเลี้ยงข้าว

คุณเวลาคุณไปดาวน์รถคุณใช้อะไรดาวน์รถ

ใช้ตุ๊กแก่ต้องตัวเป็นด้วยนะ

ตุ๊กแก่หนึ่งตัวใช้แทนเงินสดสองหมื่น

เดี๋ยวถามเสียเจ้าของเต็นต์รถที่อุดรธานีให้
จังหวะที่เขาแลกกันหน่อยไหมใช้ตุ๊กแก่แทนเงินดาว

จังหวะที่เขาแลกกันหน่อยแม้ใช้ตุ๊กแก่แทนเทนดาว

เป็นเงินดาวเด้อจ้าเออที่ถือไว้เนี่ย
เป็นเงินดาวน์นะ แต่มันไม่เห็นตัวเงินอะมันเห็น เป็น อืม เออ
เออเห็นไหมแปลกไหมคุณแปลกมากเคยเห็นข่าวแบบนี้ไหม
ไม่เคย ส่วนใหญ่ก็เอารถแลกรถเอาเงินไปดาวน์รถใช่ไหม ไม่เคย
เอาตุ๊กแก่มาเป็นส่วนลดเงินดาวน์แล้วคุณก็ถาม
คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะมากสารพัดคำถามมาเลยอ้าว
ถ้าอยากได้ส่วนลดสองแสนเอาตุ๊กแกมาสิบตัวใช่ไหม
ดิฉันมีคำตอบแล้วตุ๊กแกที่เอามาเนี่ย
นี่เราบอกก่อนจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุชี้พิกัดนิดนึงนะคะ
มังกรนาดีเป็นเต็นต์รถมือสองรายใหญ่ของจังหวัดอุดรธานีนะคะ
โปรโมชั่นล่อตาล่อใจลูกค้าแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณค่ะกระแสตอบรับดีมากถึงมากที่สุดนะคะ
ลูกค้าเนี่ยติดต่อมาสอบถามกันทั้งวี่ทั้งวันเอ๊ะใช้ตุ๊กแกเป็นส่วนลดได้จริงหรือ
ตุ๊กแก่เนี่ยต้องใช้ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเนี่ยต้องใหญ่ขนาดไหนถึงจะได้สองหมื่นบาท
เอาล่ะเพื่อไขความกระจ่างให้นะคะเชื่อว่าหลายคนดูข่าวนี้
อยากจะมีส่วนร่วม อยากจะมีส่วนลดเงินดาวน์นักข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะอยากได้เงินดาว
ไปที่เต็นต์รถมังกรนาดีเนี่ยนะคะไปเจอกับผู้จัดการเต็นท์
แล้วก็เสมียนของเต็นต์นะคะทั้งคู่เล่าให้ฟังบอกว่าเสียเล่หรือคุณสุรศักดิ์เจริญนันทกุล
เป็นเจ้าของเต็นท์รถมือสองเนี่ยเป็นคนที่คิดแคมเปญนี้ อืม หวังว่าจะช่วยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า
เริ่มมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วลูกค้าคนแรกที่นำตุ๊กแกมาเป็นส่วนลดเงินดาวเนี่ย
ตอนที่เอาตุ๊กแกมาเนี่ยพนักงานวิ่งกันกระเจิง วิ่งกันกระเจิงทั้งเต็นท์เลยนะคะ
เพราะตุ๊กแกที่เอามามันมีขนาดใหญ่มากเห็นว่าตัวเกือบเท่าลูกจราเข้
บางคนคุณผู้ชมฟังชัดนะคะบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ
เอ๊ะถ้าอยากได้ส่วนลดเงินดาวสองแสนเอาตุ๊กแกมาสิบตัวใช่ไหม ได้ไหม
ไม่ได้เขาบอกว่าแคมเปญนี้โปรโมชั่นนี้นะคะให้หนึ่งตัวต่อรถหนึ่งคันเท่านั้น
หนึ่งตัวต่อรถหนึ่งคัน อ่าประมาณนั้น สูงสุดก็แค่สองหมื่น
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช่ไหม เออตุ๊กแกที่บ้านอะ อ่าใช่
ของฟรีด้วยเอามาแลกสิสองหมื่นอะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

นอกจากตุ๊กแกแล้วจะมีสัตว์อื่นไหมที่มาเป็นโปรโมชั่น
เราต้องรอดูไอเดียของเสียค่ะว่า
จะคิดค้นหาวิธีไหนที่ว่าช่วยเหลือช่วงโควิดนี้

ทำไมทำไมถึงต้องเอาเป็ดตุ๊กแก่

อาจจะช่วยให้ชาวบ้านตุ๊กแกลดน้อยลงมั้งคะ
นี่ผมกำลังสงสัยว่าแสดงว่าอุดรนี่ตุ๊กแกเยอะใช่ไหม
น่าจะเยอะไหมคุณสุภัสรา สาว อีสาน บอกหน่อย นี่ น่าจะเยอะน่าจะ เออทำไมถึงต้องใช้โปรนี้ใช่ไหม
แล้วจะบอกว่าโปรนี้นะมีแต่ได้กับได้ลูกค้าก็ได้ด้วย
ได้ส่วนลดเงินดาวแล้วไม่ต้องทนฟังเสียงตุ๊กแกร้องกลางค่ำกลางคืนค่ะ
บกวนเวลานอนส่วนเสียเล่เจ้าของเต้นรถมือสองก็ได้ด้วย
ลูกค้าโอ้โหมาจองรถเยอะมากคุณกระแสตอบรับดีมากนะคะ
คำถามสุดท้ายคือไอ้ตุ๊กแก่ที่เอามาเป็นส่วนลดเงินดาวเยอะขนาดนี้
จะเอาไปไหนอะ ไปไหนอะน้องไปไหน
ไม่ได้เอาไปกินไม่ได้ไปส่งขายจีนเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อชีวิตมันอีก
แล้วมันจะไม่กลับไปเข้าบ้านคนอีก อ๋อเหรอ เขาก็ไปจับมาใหม่มันเป็นส่วนลดใหม่
ก็จะได้รถใหม่ซื้อรถใหม่ เออเอาก็ว่ากันไปเผื่อโปรโมชั่นอาจรอบหน้า
จับอะไร จับตุ๊กแกไปซื้อรถที่อุดร
โอ้เอาเลยครับ ไปเลยฮะ ไปเลยเหรอ